มาแล้ว รับโชคกับไทยรัฐรีเทิร์น
ไทยรัฐแจกให้ปังอลังกว่าเดิม
ทองคำหนึ่งบาทจำนวน ยี่สิบห้า รางวัล
และทองคำสองสลึงจำนวนสี่สิบห้ารางวัล

ลุ้นรับโชคง่ายๆเพียงมองหาสติกเกอร์

ฉบับวันที่ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั่วประเทศ
ยกเว้นในเขตกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานี
กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วส่งไปรษณีย์มาที่
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสำนักงานใหญ่ พร้อมวงเล็บมุมสอง
รับโชคกับไทยรัฐ และอีกหนึ่งช่องทาง
ห้ามพลาดรับโชคกับไทยรัฐรีเทิร์น สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพัน